เราเริ่มดูกันที่ความคืบหน้ากรณีที่เมื่อวานนี้
สารชั้นต้นสารจังหวัดขอนแก่น
มีคำตัดสินพิพากษาประหารชีวิต
นายนวัดต่อเจริญศุกร์สสพักเพื่อไทยเขตเจ็ดจังหวัดขอนแก่น
ทีนี้ก็มีการถามกันต่อว่าสมาชิกภาพ

วันนี้ค่ะประธานสภาผู้แทนราษฎร
ก็เลยมีการสั่งประชุมทีมกฎหมาย
เพื่อพิจารณาเรื่องนี้ร่วมกัน
ส่วนบรรยากาศที่ขอนแก่นนะคะ
ญาติของผู้ตายคือนายนวัฒน์โดนคดีข้อหาจ้างหวานฆ่า
ญาติของผู้ตายค่ะไปที่วัดเลยนะคะ
เพื่อไปบอกกล่าวคำพิพากษาให้กับผู้ตาย
ก็คือนายสุชาติโคตรทุมอดีตประหลักอบจขอนแก่น
ได้รับทราบว่าคำพิพากษาออกเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ
ส่วนญาติเนี่ยลูกสาวเนี่ยนะคะน้ำตานองแก้มแบบนี้เลยค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวนะคะได้เดินทางไปพูดคุยกับครอบครัว
ของนายสุชาติโคตรทุมอดีตประหลัดอบจขอนแก่น
ที่ถูกนายนวัดต่อเจริญสุขสสขอนแก่นเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทยจ้างวานฆ่า
เมื่อวานนี้อย่างที่เรารายงานกันไปแล้ว
สารชั้นต้นสารจังหวัดขอนแก่น
มีคำพิพากษาตัดสินประหารชีวิต
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวนายนวัฒน์
คือตอนนั้นหลังจากที่ครอบครัวของผู้ตาย

คำพิพากษาแล้วก็ต่างรู้สึกดีใจ
แล้วก็ขอบคุณในกระบวนการยุติธรรม
ที่ได้มีการพิจารณาคดีนี้มายาวนานถึงหกปี
นางสาวทิติยานีโคตรทุมหรือว่าน้องฟาง
อายุยี่สิบเก้าปีบุตรสาวของผู้ตายบอกว่า
คำพิพากษาตัดสินในวันนี้
ทุกคนค่ะก็ไปหาคุณพ่อที่วัดศรีจันทร์
เพื่อไปแจ้งเรื่องนี้ให้คุณพ่อได้ทราบ

เชื่อมั่นว่าตอนนี้คุณพ่อนะ นอนหลับสนิทแล้ว

แล้วก็ยังเชื่อว่าคุณพ่อยังไม่ได้จากไปไหน
เพราะว่ามีคนเห็นคุณพ่อยังไปทำงานที่อบจอยู่เลย
บางทีก็มาหาลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็บางทีก็มีคนเห็นคุณพ่ออยู่ที่หน้าบ้าน
คล้ายกับว่าเป็นห่วงครอบครัวอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ
ใส่บาทบอกแกเพราะว่ามีคนบอกว่า
แกไม่ได้ไปไหนเลยค่ะแกยังวนเวียนอยู่ตรงนี้
บางทีก็อยู่กับลูกน้องอยู่กับ คนที่ทำงาน
หรือแบบ บางทีก็อยู่แถวบ้านเนี่ยค่ะเวลากลับบ้านดึกๆอะไรเงี้ย ยังไงครับหมายถึงว่าก็ยังวนเวียนอยู่ที่
กับลูกน้องหมายถึงว่ามีคนไปเห็นหรือ มีคนเห็นมีคนเห็น
เห็นอยู่เรื่อยฝันถึงตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็อยากให้คนที่เขา ผิดได้รับโทษสูงสุดเพราะว่า
ไม่มีใครสามารถตัดสินได้ว่าแบบ

แบบคุณไม่ชอบหน้าการขัดผลประโยชน์กันหรือ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้าง รุนแรง
สำหรับการที่
ใครสักคนไม่อยากให้ใครสักคนมีชีวิตอยู่ก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
คดีนี้ถือว่าสิ้นสุดในกระบวนการยุติธรรม

หลังจากนี้ก็ต้องมีการอุทธรณ์แล้วก็ดีกากันต่อไปนะคะ
ทีนี้ก็ถามต่อสำหรับประเด็นที่เกิดขึ้น
จากคำตัดสินของศาลว่าสมาชิกภาพ
การเป็นสอสอของนายนวัดต่อเจริญศุกร์
ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ค่ะนายอุดมรัฐอมริตอดีต

ออกมาบอกว่าสมาชิกภาพของนายนวัดเนี่ย
สิ้นสุดไปเพราะแม้ว่าถึงจะเป็นเพียงคำตัดสินสารชั้นต้น
แต่ในกระบวนการยุติธรรมคือสารชั้นต้นเนี่ย
ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนายนวัด
แปลว่านายนวัดนอนคุกเพราะฉะนั้นอย่างนี้
ต้องทำให้สมาชิกภาพการเป็นสอสอของนายนวัฒน์เนี่ย
สิ้นสุดไปเพราะถือว่าเข้าคุกไปแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าคุกเนี่ยสารให้ประกันเนี่ย
ยังถือว่าสมาชิกภาพการเป็นสอสอของนายนวัดยังอยู่

วันนี้คุณชวนหลีกภัยประธานสภาพผู้แทนราชดร
ก็เลยมอบหมายให้เลขาธิการสภาพผู้แทนราษฎร
มีการประชุมทีมกฎหมายเพื่อหาข้อสรุปถึงเรื่องของสมาชิกสถานะสมาชิกภาพของสภาผู้แทนราษฎรของนายณวัฒน์
ว่ายังมีสถานะการเป็นสอสออยู่หรือไม่อย่างไร
หลังจากมีความเห็นแย้งกันทั้งจากอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ที่เห็นว่าขาดสมาชิกภาพแล้วก็คืออย่างที่บอกไปคุณอุดมรัฐอมริตนะคะ
แต่ว่าทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยบอกว่า สมาชิกภาพการเป็นสสเนี่ยยังคงอยู่คือมองต่างมุมกัน
เพื่อไทยเขามองว่าถ้าเกิดว่าไปดูลักษณะต้องห้ามการเป็นสอสอ
ตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก ของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยนะคะ
สมาชิกภาพจะสิ้นสุดไปก็ต่อเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วแปลว่าอะไร
แปลว่าคดีเนี่ยถึงศาลดีกาแล้ว แต่ตอนนี้ยังคงอยู่ศาลชั้นต้นอยู่นะคะ สามศาลเลยครบ
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอดูนะคะว่าที่สุดแล้วเนี่ยที่ที่ประชุม สภาผู้แทนราษฎรจะว่ายังไงเรื่องนี้นะคะ